เอาจริงคือชาวบ้านแถวนั้นเขาก็มองว่าผู้ชายคนนี้เป็นตัวปัญหานั่นแหละพอไปอารวาสคนเขาก็อยู่กันไม่สุขเลยบางทีก็ไปหาเรื่องไปตบเด็กวัยรุ่นบ้าง
ขวดใส่บ้านคนอื่นบ้าง ปรากฏเมื่อคืนนี้ น่าจะมีไม่รู้ว่าเป็นวัยรุ่นไหมแต่เป็นคนร้ายที่แน่ๆสองคนบุกเข้าไปในบ้านที่ผู้ชาย
คนนี้ที่ว่าติดยาเนี่ยเขาอาศัยอยู่กระทืบจนตายเลยค่ะกระทืบเขาจนตายเลย
เลือดอาบเลือดนี่มีคราบเลือดไหลตั้งแต่ชั้นสองลงมาชั้นล่างอะค่ะ ตายเลยนะคะ
เมื่อคืนนี้นะคะตำรวจสพไพรบึงแล้วก็กู้ภัยค่ะได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ผู้ตายชื่อในกายอายุยี่สิบเจ็ดปี
เสียชีวิตอยู่บนห้องนอนชั้นสองของบ้านตัวเองในพื้นที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะคะ

มีแผลที่ไทยทอยที่ปาก
ตามตัวเนี่ยโอ้โหฟกช้ำดำเขียวไปหมดเลยโดยเฉพาะที่หัวไหล่ด้านซ้าย
กำแพงข้างบ้านมีคราบเลือดลักษณะเหมือนกับถูกจับเอาหัวโขกเข้ากับกำแพงอะค่ะ
แล้วจุดพบศพเนี่ยเลือดของนายกายเนี่ยมันไหลซึมออกมาจากกำแพงไม้ชั้นสองของบ้าน

เจ้าหน้าที่ก็นำศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีสะเกดนะคะ

คืนเกิดเหตุเนี่ยน่าจะเป็นคืนยี่สิบหกพฤศจิกายนมีคนร้ายสองคนเข้าไปในบ้านหลังเกิดเหตุ
แล้วก็ลงมือทำร้ายในกายที่ข้างบ้านก่อน
นายกายก็พยายามลากร่างของตัวเองที่บอบช้ำ
ผ่านไปหนึ่งวัน ญาติญาติเห็นแปลกใจว่าเอ๊ะกายหายไปไหน
ไม่เห็นโผล่หน้าโผล่ตาออกมาเลยก็เลยไปตามหากัน
ขึ้นไปชั้นสองเนี่ยก็เจอเป็นศพแล้วนะคะ
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็เห็นว่าญาติเนี่ยเอาสีมาทาทับคราบเลือดที่ติดอยู่ที่กำแพงแล้ว
ส่วนหน้าบ้านก็ยังคงมีกองเลือดที่แห้งแล้วหนึ่งกองเป็นคราบอยู่
พอเงยไปมองด้านบนเนี่ยก็ยังเห็นรอยคราบเลือดของนายกายที่มันไหลจากชั้นสองลงมาอยู่เลยค่ะ
ครับ นี่ค่ะนั่นนั่นรอยคราบเลือดนะคะ
นี่คือบนชั้นสองที่อยู่ตรงห้องนอนนะคะ
และนี่ก็คือลงมาที่พื้นอีกอะค่ะ มันคือหยดลงมาอย่างนั้นเลยพี่อุ๋ย โอ้โห
ลูกพี่ลูกน้องของนายกายและเป็นคนแรกที่เจอศพเล่าบอกว่า
ตรงจุดที่พบศพในกายเนี่ยมีรูปถ่ายแม่นายกายตั้งอยู่ด้วย
นอนหมอนผ้าห่มก็มีคราบเลือดติดอยู่หมด
เขาบอกสามทุ่มยี่สิบหกพฤศจิกายนนอนอยู่บ้านติดกันนี่แหละ
ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน
แล้วก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือบอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแบบนี้ค่ะ
แต่เธอบอกไม่มีใครกล้าออกไปดู
พอเช้าอีกวันหนึ่งทุกอย่างก็ดูปกติ

เธอเนี่ยไปตามหาที่บ้านแล้วขึ้นไปชั้นสอง ก็เลยเจอศพค่ะ ครับ
เสพยาติดยา ติดยาหนักมาก แล้วก็ชอบ ไปตีบ้าน บ้านหนูเนี่ยแหละค่ะ
ก็ เยอะอยู่ค่ะเวลาเขาเสพอะเขาจะเป็น ชอบไปแบบ
อะไรอะตี อืมอืม แบบด่าอะไรอย่างเงี้ย แต่โยน แก้วโยนอะไรใส่บ้านคนอื่น หาเรื่อง ส่วนตัวเราคิดว่าคนที่มารุมทำร้ายเขาอาจจะเป็นคนในพื้นที่ป่ะคะ ไม่แน่ใจเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นใครไม่รู้ว่าเป็นเรื่องยาเสพติดหรือเปล่า หรือว่าเป็นใครหรือว่าเคยเป็น เคยทำอะไรกันมาหรือเปล่า
ป้าของนายกายเล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังนะคะ
ว่าบ้านหลังเนี้ย กายอยู่คนเดียวเพราะว่าพ่อเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนแม่หนีออกจากบ้านไปแล้วค่ะเมื่อก่อนกายอยู่กับแม่นะแต่แม่ทนอยู่กับกายไม่ไหวเพราะว่ากายอะ ติดยาเสพยาแล้วก็คลุ้มคลั่งจะหาเรื่องทะเลาะกับแม่ประจำเคยถึงขั้นเกือบจะข่มขืนแม่แล้วอะ แม่เครับ เฮ้ย โอ้โห ลยหนีออกจากบ้านแม่ไม่อยู่แล้วค่ะ แล้ว เราก็ถามว่าเอาคุณป้าอยู่บ้านติดๆกันเนี่ย ตอนที่กายถูกทำร้าย

ตายไปแล้วก็ตาม ส่วนเรื่องคดีความก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไปเลยนะคะ
มารุมตีรุมทำร้ายกันเนี่ยเป็นว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับเราแล้วใช่ก็

แต่ว่าไอ้ที่เขาหลอนเป็นเรื่องปกติ
ติของเขา คนที่ก่อเหตุที่มารุมทำร้ายเขาอะอาจจะเป็นคนในพื้นที่ไหม
ไม่รู้อันนี้ป้าไม่รู้จริง
ไม่รู้ว่าเป็นใครไม่รู้อะไรยังไงไม่รู้

ก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะเพราะว่า
คนเสียไปแล้วก็เสียไปคนที่ทำก็รับกันไปประมาณนี้ค่ะ
คือชาวบ้านบอกว่ากายติดยาแล้วก็คลุ้มคลั่งตลอดเลย

เด็กนักเรียนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยบางทีโดนในกายเตะบ้าง

ทุกคนก็ต้องหาวิธีการป้องกันกาย

เขาสร้างรั้วรอบบ้านเลยไม่ให้กาย
หลุดเข้ามาทำร้ายคนในบ้านหรือว่า
เครื่องของเครื่องของมาทำร้ายได้
ผู้สื่อข่าวบอกว่าแล้วพอกายถูกทำร้ายจนตาย

เหรอ ค่ะ

พวกมึงว่าแต่เรื่องกูว่าตอนไหน
หลานผมอยู่ศรีเกตมันเรียนอยู่ศรีเกต

ผมไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ยินอะไรเลย ตอนนี้คุณลุงเป็นไงบ้างเขาเสียยังไงเราเองโล่งไหม เออ โล่งใจเลย โล่งดิ โล่ง เนี่ยค่ะชาวบ้านบอกโล่ง วันนี้ตำรวจสภไพรบึงลงพื้นที่ ครับ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะคะ มีหลักฐานเป็นบ้องกัญชา ค้อนแล้วก็มือถือของผู้ตายก็คือของในกายเนี่ยแหละค่ะตำรวจก็
เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วเดี๋ยวจะเชิญพยานแวดล้อมมาสอบปากคำเพื่อหาปมก่อเหตุในครั้งนี้แล้วก็จะเร่งติดตามตัวคนร้ายมา

นะคะส่วนศพเนี่ยญาติจะไปรับที่นิติเวชโรงพยาบาล

แล้วก็จะชาปนกิจเลยค่ะ
คือมันก็เป็นปัญหาที่มัน

ใช่ไหมเอาอย่างกรณีนี้เนี่ย

แต่ทีนี้มันก็กลายเป็นว่าคนที่คลุมคลั่ง
มีอาการทางจิตประสาทหรือว่าเสพยาเสพติด

โดยที่ครอบครัวของเขาไม่ได้รับผิดชอบดูแลตัวของคนคนนี้เลยใช่ไหม
แล้วมันก็จะเป็นปัญหาให้กับชุมชนสังคมอย่างเงี้ย อืม

ถึงขั้นทำเขาตายมันก็เป็นคดีอาญานะ

เออก็ไม่อยู่ก็ดีเหมือนกัน